เมื่อวานโอ้โหหัวใจเป็นสีชมพูไม่พอค่ะ
เธอใส่เพชรนะคะแปดสิบแปดกรัฐกับชุดนี้
นี่ตุ้มหูตุ้มหูนะคะสร้อยคอโอ้โหกำไรแหวนมางานเมื่อวาน
เปิดตัวตุดจีนไงแปดสิบแปดล้าน
โอ้โหพันละวันกันขนาดนี้คุณผู้ชม
ส่วนเรื่องหัวใจหวานปั้วมากนะคะ

เพราะว่าตลอดที่ผ่านมาปีมงปีใหม่ก็ตามติดกันตลอด
ไปทะลงทะเลมีจูบมงจูบเหม่ง
ก็เลยถามบอกว่าเอ๊ะคุณอ้ำพัชราภา
ฉายาแซ่บบนคานเนี่ยหลักสี่หลักห้าเนี่ย

นางก็บอกว่าสงสัยต้องเปลี่ยนฉายาให้อ้ำแล้วล่ะค่ะ
ไม่รู้นะคะว่าไฮโซโพกเนี่ยตกลงจะใช่ตัวจริงหรือเปล่านะคะ
คนหนวดค่ะแต่คุณแอมนี่นะคะ

ก็เป็นที่ฮือฮาเหมือนกันเพราะว่ามีประโยชน์ที่เขาเป็นปล่อย teaser มาค่ะ
บอกว่าเรื่องแต่งเคยคิดว่าจะแต่งกับคุณอ้ำพัชรภาสมัยคบกัน
หลายคนก็ฮือฮาว่าตกลงเขาพูดว่าอะไรกันมาแฉรักเก่าหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวทั้งหมดนะคะจากคุณอ้ำพัชราภา
ทั้งเรื่องคุณพกค่ะแล้วก็เรื่องคุณแอมแฟนเก่าด้วยนะคะ
จัดไปเต็มเลยค่ะปั๊วมาก
ก็คุยกันมากขึ้นก็คุยกันอยู่อะค่ะ
คือเหมือนรู้จักกันมานานแล้วเนาะ
ไม่ได้สนิทไม่ได้เป็นเพื่อนที่สนิทกันแต่เจอกันบ่อยค่ะก็เจออะไรก็
ทักทายก็สวัสดีค่ะสวัสดีครับกันแค่นี้จริง

คือยอมรับว่าเพิ่งมาสนิทกันช่วงหลังนี้เอง

จริงยังไม่ได้อะไรเลยอะค่ะ

อุ้ย

อาจจะต้องคิดฉายาใหม่แล้วนะจ๊ะ
ก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะแยะเลย
อย่างที่คนมาโจมตีอะไรอย่างนี้ค่ะ
จริงไม่มีอะไรเพราะเขาบอกว่าพูดนิดเดียว
ต้องพูดนิดนึงนะคะพอมันมีทีเซอร์ออกไป
คุณแอมมาโดนชาวเน็ตด่าเยอะว่ามาแฉแม่อ้ำทำไม
จริงอย่างที่อ้ำบอกเขาโทรเช็คกับคุณแอมแล้วพูดนิดเดียวค่ะ

เท่าที่ฟังคำตอบของคุณแอมดิฉันว่าเขาค่อนข้างให้เกียรติคุณอ้ำมากเลยนะ
เพราะว่าคบกับคุณอ้ำก็มาสักระยะหนึ่ง
ถามว่าคิดอยากจะแต่งงานไหมก็คิดอยากจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้
แต่แค่ว่ามันไปไม่ถึงเป้าหมายแค่นั้นเอง

และตอนนี้นะคะคุณแอมก็คบกับคุณออมอยู่ค่ะ
ส่วนเรื่องปุ๊กลุ๊กค่ะน้องสาวนะคะที่จะบ๊ายบายวันนี้
แต่ที่แน่นะคะปุ๊กลุ๊กนมไหลมาเลย

จุดนี้นะคะ รอดูค่ะวันนี้เขาเปิดตัวยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ

แต่เขาเปิดอินเตอร์คอนนะนะคะ